พิธีฉลองงานวิวาสุดยิ่งใหญ่ของบีมาติกาแล้วก็แฟนหนุ่มไฮโซกรนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก
เจ้าสาวสวยมากบอกเลยนะคะหลังจากที่เข้าพิธีมั่นสุดอลังการเพชรเต็มโต๊ะไปเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้ดาราสาวบีมาติกาได้ฉลองวิวากับไฮโซกรกรกิจโดยเนรมิตสนามกอล์ฟนะคะ
จัดงานยิ่งใหญ่บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นเพื่อนดารามากันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภาตัวแม่ยืนหนึ่งแห่งวงการบันเทิง
หรือว่าจะเป็นคุณนุ่นวรนุชนี่ก็ตัวแม่เหมือนกันหลังจากที่แต่งงานคุณบีบอกว่าพร้อมเปิดอู่ปั๊มลูกต่อทันทีนะคะ
ส่วนงานในวงการบันเทิงเธอบอกว่าหากมีเวลาว่างก็คงจะรับตามปกติจ้า
ชื่นมื้นเป็นสิ่งที่สาวหลายคนเขาใฝ่ฝันนะ
แล้วบอกเลยว่าบีมันติกาเนี่ยเขาไม่ได้คบกับไฮโซกรแบบแป๊บเขาคบกันมานานแล้ว
และวันนี้ก็ความรักสุขงอมถึงเวลาแล้วยินดีด้วยนะคะ